ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องความรักที่ไม่สมหวังนำมาซึ่งเรื่องเศร้านะคะ
อดีตสามี แค้นใจอดีตภรรยาหาว่าอดีตภรรยาเนี่ย ครับ
ปันใจให้กับชายคนอื่นก็เลยต้องเลิกรากัน
ทีนี้พอไปเจอแฟนใหม่ของอดีตภรรยายิงใส่เขาตายเลยอะค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการนะคะแต่สุดท้ายตำรวจก็รวบตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ

เสียงปืนดังสามนัดและเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่คือเสียงกรีดร้องของทางฝ่ายหญิงเขาอะนะคะนางสาวสาวิตรีเกื้อกูลหรือคุณเปิ้ลอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
มือยิงคือนายเลิศชายแซ่อึ้งอายุสี่สิบปีอดีตสามีของคุณเปิ้ล ครับ
คนที่ถูกยิงคือนายเมธีกิจแก้วอายุสามสิบแฟนใหม่ของคุณเปิ้ลอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงยี่สิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเย็น
ครับ พอก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยอะค่ะ
ตามในคลิปภาพเนี่ยค่ะ ใส่หมวกกันน็อกสีขาวใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์
ขี่ออกไปปากซอยสายลวดซอยแปด นายเมธีผู้เสียชีวิตถูกยิงเข้าที่ขมับซ้าย
ทะลุกลางศีรษะหนึ่งนัดกลางอกอีกหนึ่งนัดใต้รักแร้ข้างซ้ายอีกหนึ่งนัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยสายลวดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
หลังก่อเหตุตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวในเลิศชายเอาไว้ได้ตอนที่กำลังขี่รถ

เป็นกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านนะคะเนี่ย
ภาพนี้จะเห็นนายเมธีผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับคุณเปิ้ล

เอาเสื้อผ้ามาซักที่บ้านแม่ของคุณเปิ้ลนะคะ
แล้วก็เป็นลักษณะของการขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันอะเนาะ
ก็เอาผ้าไปที่บ้านแม่บ้านแม่มีเครื่องซักผ้า
บ้านคุณเปิ้ลเขาอยู่ห้องเช่าเขาไม่มีก็เลยมาซักผ้าที่บ้านแม่
แล้วก็กลับมาเอาผ้าที่บ้านแม่ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนกลับมาเอาผ้าไปเจอกับอดีตสามี

โอ้โหอดีตสามีถึงขั้นชักปืนออกมายิงสามนัด
คุณเปิ้ลเล่าให้ฟังว่าคือเธอเพิ่งเลิกรากับ
นายเลิศชายผู้ก่อเหตุได้สองเดือนค่ะ

แต่เขาอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้ตั้งยี่สิบสองปี
มีลูกด้วยกันสองคน
เลิกกันแล้วก็ไปคบกับนายเมธี
ที่ผ่านมาอดีตสามีก็ตามราวีอยู่บ้างด้วยความหึงหวง
เคยขู่ด้วยว่าจะฆ่าให้ตายแต่ไม่คิดว่าจะทำจริง
เมื่อวานอดีตสามีขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้าน
จะเอาเงินมาให้แม่เธอ
กลายเป็นว่าอ้าวอดีตสามีเจอกับแฟนใหม่ของเธอ

คือนายเมธีก็อุตส่าห์บอกว่าพี่กลับไปก่อน
วันนี้พี่อารมณ์ร้อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน

คือตัวผู้ตายเขาลุกหนีแล้วนะคะ
พยายามจะหนีแบบเดินออกไปห่าง
แต่อดีตสามีแบบโอ้โหไม่สนยิงใส่เลย

ไม่เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะทำ

อ๋อประมาณนั้น แล้วมีปากเสียงอะไรกันไหมครับ
พอดีคนใหม่เขาบอกว่า

แล้วก็ ก็เลยลุก

ครับ จากนั้นก็เลยยิงเลย ใช่ ไม่ได้ถามอะไรเลยเขาพกปืนมาด้วยเลยใช่ไหมครับอืม

พี่สาวของคุณเปิ้ลค่ะคุณวันดีอายุ
พาทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ

มีรถจักรยานยนต์ที่ทั้งคู่ขี่มาซักผ้าเมื่อวานจอดอยู่
รองเท้าแตะของผู้ตายก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้น
คุณวันดีบอกว่าน้องสาวเพิ่งคบหากับผู้ตายได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ
ทางบ้านก็ไม่ได้สนิทหรือว่าคุ้นเคยอะไรสักเท่าไหร่
รู้แค่ว่าเขามีอาชีพเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
แต่นายเลิศชายเนี่ยก็จะสนิทกันมากกว่า
เพราะว่าก็โอ้โหเขาก็คบกันมานานอะเนาะก่อนที่จะเลิกลากันไป

ช่วงที่เลิกกันเขาก็ยังมาหานะ
ยังมาหาไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
เพราะปกติก่อนหน้านี้ที่รู้จักก็ดูเขาเป็นคนดี
ตั้งใจทำมาหากินเข้ากับญาติพี่น้องได้หมดเลย
ก็คาดว่ามันคือความหึงหวง
เพราะว่าตัวนายเลิศชายเป็นคนอารมณ์ร้อน ครับ
ส่วนน้องหญิงอายุยี่สิบสองเป็นหลานสาวของคุณเปิ้ลนะคะ
ก็คือลูกสาวของคุณวันดีเมื่อสักครู่อะค่ะ

อยู่บนบ้านกับยายและน้องพิมหลานสาววัยห้าขวบ

น้องหญิงก็วิ่งลงมาดูแล้วก็มีเสียงปืนดังอีกนัดหนึ่งเป็นนัดที่สาม
ตอนนั้นคือเห็นเลือดนองพื้นแล้ว
เปิ้ลก็กรีดร้องเสียงดัง
สุนัขที่เลี้ยงไว้เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
สุนัขอยู่ตรงเครื่องซักผ้าพอดีจุดที่เกิดเหตุพอดี

เธอเป็นคนโทรแจ้งกู้ภัยเองให้กู้ภัยรีบมา
แต่ตอนนั้นคือนายเมธีนิ่งไปแล้วอะค่ะ
ชักอะค่ะ ก็เลยได้ยินเสียงน้าสาวกรี๊ด
ก็เลยรีบลงมาพอนัดที่สามก็เห็นผู้ตายค่ะ

ตอนนั้นแกแน่นิ่งไปเลยหรือว่ายังรู้สึกตัวอยู่คะ
ชักอะค่ะก็แบบเหมือนแบบว่าตาเหลือกแล้วอะค่ะ
เพราะโดนเข้าไปที่หัวด้วย
เราก็บอกว่าพี่ถ้าเลิกไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่

ถึงเวลาถ้าเขาไปไม่รอดเขาก็กลับมาหาเราเองนั่นแหละ
เขาก็คนดีระดับหนึ่งสำหรับที่เราคบมา
ด้านลูกชายคนเล็กของผู้ก่อเหตุค่ะ

บอกว่าพ่อแม่ก็เลิกกันหลายเดือนแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าพ่อยังอาลัยอาวรแม่ตลอด
พ่อบอกว่ารักแม่มากอยู่กินกันมาตั้งยี่สิบกว่าปี

ก็เคยบอกแล้วว่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ไหวแล้วก็แยกกันเถอะ
แล้วก็แยกกันแบบดีได้ไหมพ่อทำใจนะห่างกันไปก่อน
ลูกเตือนนะคะลูกบอกเคยเตือนพ่อ
แต่คาดว่าพ่อคงเห็นภาพบาดตาบาดใจของแม่กับแฟนใหม่
พ่อเป็นคนตั้งใจทำมาหากินค่ะ
เป็นที่รักของยายเป็นที่รักของญาติญาติ

พ่อยังเบลอเหมือนกับช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องปืนไม่เคยเห็นพ่อพกปืนเลยนะคะ
ก็งงเหมือนกันว่าพ่อไปเอาปืนมาจากไหน เหมือนกับว่าเห็นภาพที่แบบต้องมาเจอกับอะไรที่ต้องผ่านตาอย่างเงี้ย เขาก็เคยขอร้องว่าต่างคนไปอยู่ที่อื่นได้ไหมมันจะได้จบปัญหา แต่
พ่อก็ยังแอบมาเหมือนกับว่ายังหึงห่วงเพราะว่าอยู่กันมายี่สิบสองปีครับ
แกก็แกรักของแกมากเพราะว่าผมก็

ผมก็บอกว่าแล้วจะทำยังไง

ไม่เคยทราบเพราะว่าไอ้กระเป๋าที่เป็นของกลางเนี่ย

เพราะผมคิดว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วไง

ที่ผู้ตายมาคบกับอดีตภรรยา

ตัวผู้ตายมาแอบคบกับอดีตภรรยา

ปืนที่ใช้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเก็บได้นะคะ ครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเรื่องของการครอบครองปืนพาปืน
แล้วก็ใช้ปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ประกอบคำรับสารภาพพรุ่งนี้ช่วงสิบโมง
ส่วนนายราชันลูกชายก็บอกว่า
ก็ได้คุยกับญาติของทางผู้เสียชีวิตที่เชียงรายแล้ว

ก็ให้ดำเนินการเรื่องของงานศพ
ที่วัดโพยารามจังหวัดสมุทรปราการไปเลย
ก็จะรับศพจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินในวันพรุ่งนี้ค่ะ